พาคุณผู้ชมมาติดตามรายละเอียดเรื่องของโจรปล้นร้านทองโอโรราที่โรบินสันลพบุรีกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่เมื่อเช้าเป็นข่าวคลึกโครมแล้วคนเนี่ยเฝ้าหน้าจอตลอดทั้งวันเลยว่า
จับตัวคนร้ายรายนี้ได้แล้วคำถามเกิดขึ้นมากมาย
แพ้หรือเปล่าหลายคนสงสัยเพราะว่า
ไหนบอกว่ามีการตีวงออกมาไปจับได้ที่น้องคาย
ปล่อยตัวไปแล้วไหนไปชายแดนคือกระแสข่าวออกมาเยอะมาก
ล่าสุดพบตรออกมาให้สัมภาษณ์เบื้องต้นแล้วนะคะ
ว่าไม่ได้จับแพ้แน่นอนและผู้ต้องหาก็รับสารภาพด้วยค่ะ

ถูกต้องพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาเนี่ยค่ะ

เปิดโอกาสให้ผู้สื่อข่าวทุกสำนักได้สัมภาษณ์
ถึงประเด็นเรื่องของการจับคนร้ายรายนี้นะคะ
โดยบอกว่า ไล่เลียงนิดนึงไล่เลียงนิดนึงดีกว่า
เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาตอนเช้านะ
คือมีกระแสข่าวออกมาเหมือนแย้มให้ผู้สิทธิ์ข่าวที่อยู่ที่ลบบุรีเนี่ย
รู้ว่ามีการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
แล้วก็ไปควบคุมตัวอยู่ที่มธพสิบสามนะฮะ
จากนั้นสักก่อนเที่ยงพบตรมาให้สัมภาษณ์สื่อ
การให้สัมภาษณ์สื่อครั้งแรกคือก่อนเที่ยง
แล้วก็ในระหว่างนั้นเองก็มีปฏิบัติการหลายอย่าง
ทั้งการค้นบ้านบีดาของผู้ต้องหา
การไปค้นห้องพักที่โรงเรียนที่สิงห์บุรี
รวมถึงการไปหาหลักฐานต่างโดยเฉพาะทอง
ซึ่งชุดดำน้ำก็ลงพื้นที่สิงห์บุรีเหมือนกัน

แล้วพบตรบอกว่ายังไงคุณ
พบตรก็ชี้แจงนะคะว่าจับแล้วมีการสอบปากคำ
แล้วผู้ต้องหารับสารภาพ
เขาก็บอกว่าเขาก็รู้ว่าเขาหนีไปไหนไม่รอดหรอก
รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงลงมือเพียงคนเดียว
ไม่ใช่คนที่ไปถูกจับได้ที่หนองคายอะไรทั้งนั้น
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือนายประสิทธิชัย
เขาแก้วอายุสามสิบแปดปีเนี่ยแหละค่ะ

จริงผู้สื่อข่าวถามหลายประเด็นเหมือนกัน

อ่อนก็บอกว่าไม่ใช่แพ้แน่นอนเขายอมรับทุกอย่างหมดแล้ว
แต่เดี๋ยวแถลงข่าวเต็มเนี่ยพรุ่งนี้สิบโมงครึ่ง

จะพาเจ้าตัวกลับมาแถลงข่าวที่กรุงเทพด้วยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าผู้ต้องหาให้การร่วมมือเป็นอย่างดี

เมื่อวานนะครับศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับนายประสิทธิชัยเขาแก้วนะครับ
ซึ่งเป็นผอโรงเรียนโพชัย จังหวัดสิงห์บุรี อายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ
เมื่อเช้าหลังจากที่ศาลได้อนุมัติหมายจับแล้ว
ได้ทำการควบคุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับที่ศาลอาญาได้ออกไว้นะครับ
หลังจากนั้นเราก็มีการซักถาม สาเหตุต่างๆนะครับ
ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
เพราะกระบวนการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนหรือผู้สื่อข่าวนะครับ
ไปเจอไปพบกันที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เพราะกระบวนการยังไม่แล้วเสร็จนะครับ

เบื้องต้นก็ไม่ได้ไม่ได้ให้การปฏิเสธนะครับ ถ้าจับแพะเนี่ยนะพวกผมไม่รู้จะยืนอยู่ที่ไหน
ในสังคมคดีอย่างนี้นะครับไม่มีการจับแพ้
นะครับ แล้วก็หลังจากที่ผบตรได้มีการแถลง
คือวันนี้พบตรแถลงสองรอบเขาเรียกว่าไม่แถลงดีกว่า
เรียกว่าชี้แจงและให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
คือออกมายืนตั้งแผงแบบนี้แล้วก็บอกว่ามีอะไรจะถามก็ถามมา
แต่ถ้าใช้คำว่าแถลงคือจะแถลงพรุ่งนี้สิบโมงครึ่ง
อันนั้นคือแถลงแบบชัดเจนอย่างเป็นทางการ
ก่อนที่พบตรจะออกมาชี้แจงต่อสื่อมวลชนนะครับช่วงเที่ยงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีฆ่าชิงทองลบบุรี
คุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเดินทางมาที่ศูนย์บัญชาการ
คลี่คลายคดีที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวลบบุรี
คือตอนเช้ามีกระแสข่าวออกมาว่าถูกคุมตัวไว้ที่ค่ายทหาร
พอสักเที่ยงก็ถูกคุมตัวมาที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวลบบุรี
ประชาชนมารอกันอยู่อย่างคับข้างเลยนะฮะ
แล้วพอผู้ต้องหาลงมาจากรถตู้ที่ควบคุมเดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้
ผู้ต้องหานะฮะถูกจับใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็สวมหมวกเป็นการปิดบังใบหน้า
เมื่อประชาชนเห็นเท่านั้นแหละครับ ประชาชนโอ้โหตะโกนด่าสาปแช่งผู้ต้องหากันยกใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชม
ไปฟังบรรยากาศในช่วงของการคุมตัวผู้ต้องหามาที่ทางด้านของ ศูนย์บัญชาการคลี่คลายคดีที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีนะครับ
อันนี้แหละครับตอนคุมตัวมาก็คุมมาสักประมาณเที่ยงยี่สิบนะครับ

แต่ส่วนหนึ่งก็แสดงความดีใจ
ที่สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้นะครับ

ซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าดีใจนะคะที่จับคนร้ายได้
แล้วก็อุ่นใจจะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติได้สักที

ประชาชนที่เป็นครูเหมือนกันมาเฝ้า

ว่าคนที่ทำเหตุการณ์แบบนี้ได้นะ

มารู้ว่าประกอบอาชีพครูเหมือนกัน
ซึ่งเป็นอาชีพที่ทั้งเด็กแล้วก็ทุกคนให้ความเคารพ
เขาบอกว่าเขาผิดหวังมากที่คนร่วมอาชีพเนี่ยเป็นคนเกาะเหตุแบบนี้

ทางด้านของนายประสิทธิชัยเขาแก้วอายุสามสิบเก้าปี
หรือก๊อฟที่ตกเป็นผู้ต้องหา
หลายคนก็ถามถึงประวัติของนายกอล์ฟคนนี้
ว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะครับ
ทั้งข้อมูลจากตำรวจเอง
ข้อมูลจากในโลกโซเชียลก็หลั่งไหลกัน

โดยนายกอล์ฟจบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโท
วิชาเอกก็คือการศึกษามหาบัณฑิต
บริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
บีดาของนายกอล์ฟซึ่งถือว่า เป็นผู้ครอบครองปืน
เพราะว่าปืนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจพบที่บ้านบีดาของนายกอล์ฟเนี่ย
คือจดทะเบียนเป็นชื่อบิดาของนายกอล์ฟ
บีดาเป็นตำรวจนอกราชการ
ส่วนแม่ของนายกอล์ฟก็เป็นครู
ส่วนนายกอล์ฟเองนะฮะก็เดินตามสายของคุณแม่ก็คือเป็นครู
เป็นข้าราชการครูแล้วก็ตำแหน่งล่าสุดก็คือเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี
ย้ายมาทำหน้าที่ผู้มนวยการโรงเรียนได้ไม่ถึงปีแล้วก็ยังไม่ผ่านโปร
ถามว่าก่อนหน้านั้นเคยเป็นครูที่ลบบุรีไหมก็มีข้อมูลจากโซเชียลบอกว่า
คนนี้เคยเป็นครูอยู่ที่ลพบุรีมาก่อนเหมือนกันแล้วก็ย้ายไปที่สิงห์บุรีไปรับตำแหน่งที่ใหญ่กว่า
จากการสอบถามครูคนสนิทในโรงเรียนที่ปัจจุบันนี้นายกอล์ฟเนี่ยเป็นผอนะครับ
ก็เปิดเผยว่าพอเพิ่งจะสอบผ่านแล้วก็ย้ายมาเป็นผอที่สิงห์บุรี

แต่เดิมนายกอล์ฟเป็นคนลบบุรีแล้วก็สอนอยู่ที่ลบบุรี

คือก๊อฟเป็นนุ่มที่เหมือนวัยรุ่นรุ่น

สนิทกับคนง่ายบางครั้งก็เหมือนจะอ่อนน้อมแต่บางครั้งพูดก็ไม่ฟังก็แข็งเหมือนกัน
และเท่าที่รู้จักก็เคยทราบว่าเป็นคนชอบเล่นปืนมีปืนติดกล้องมีปืนเก็บเสียง
และเป็นครูที่สอนยิงปืนนะครับ
แล้วก็คนที่รู้จักก็เปิดเผยออกมาว่านายกอล์ฟเนี่ยเคยเอาปืนติดกล้องแบบอัดลมเนี่ย
มายิงนกเล่นที่โรงเรียนอยู่บางครั้ง
อกจากนี้ยังเป็นคนชอบบิ๊กไบท์มีรถจักรยานยนต์หลายคันนะครับ
โซเชียลเขามีการไปตรวจสอบ
ว่าความเคลื่อนไหวในโซเชียลก่อนหน้านี้

ทีมข่าวของเราก็เข้าไปตรวจสอบดูเหมือนกัน
คือเพราะว่าหลังก่อเหตุชิงทองเมื่อวันที่เก้ามกราคมได้เพียงสองวัน
ก็คือวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ตรงกับวันเด็กแห่งชาตินะครับ
วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม เขาได้โพสต์ภาพกับแฟนสาวกำลังดื่มชานมไข่มุก
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสทั้งสองคนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็ข้อความบอกว่าวันนี้วันเด็กเราก็พาเด็กมากินนม กลับบ้านไปเราก็กินจุดจุดจุดนะครับ
หลังจากนั้นคือวันที่ สิบหก มกราคม ซึ่งเป็นวันครู นายกอล์ฟก็ไปร่วมงานสานสัมพันธ์ครูที่จังหวัดสิงห์บุรี
แล้วก็ร่วมกิจกรรมกีฬาต่างๆ โดยแฟนสาวของนายกอล์ฟก็โพสต์วิดีโอแล้วก็รูปภาพของนายกอล์ฟในชุดกีฬา
และวันถัดมาคือ สิบเจ็ด มกราคมนะครับก็ได้มีการโพสต์ภาพงานเดิมระบุข้อความว่ากองเชียร์เขาเยอะจริงๆ
ซึ่งจะสังเกตเห็นว่ามีการนำผ้าสีดำมาผูกไว้ที่หัวเข่าขวานะฮะ
หากสังเกตที่ขาของนายกอล์ฟคือสามารถเดินวิ่งได้ปกติ
ขณะที่นายกอล์ฟกับแฟนแต่งงานกันก็บอกก็เดินปกติ
ไม่เห็นมีอาการเจ็บขาหรือว่าขากระเพกเลยนะครับ
แต่ว่าในข้อมูลของตำรวจคือตำรวจก็ ย้อนไปดูประวัติของนายกอล์ฟ
พบว่านายกอล์ฟเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุผ่าตัดเข่าขวา เมื่อเดือน
มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เดินกระเพลกมาตลอดแล้วก็
ยังเคยโพสต์ภาพขณะที่แฟนของนายกอล์ฟซึ่งจริงเขาจด
ทะเบียนแต่งงานกันแล้วนะเขาจดทะเบียนกันแล้วก็เรียกว่า
เป็นภรรยาแล้วกันขณะที่ภรรยาเนี่ยมาเฝ้าไข้ตอนที่นายกอล์ฟ
ผ่าตัดเข่าขวาด้วยแล้วก็ยังมีรูปใส่เฝือกที่ขาขวาที่
เข่าขวาด้วยนะครับ ก็กลายเป็นข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่ามั่นใจเลยว่า
นายกอล์ฟเนี่ย ถึงแม้บางครั้งเขาอาจจะเดินเหมือนคนปกติแต่จริงๆเขาเคยมีตำหนิ
เคยเกิดอุบัติเหตุที่เข่าขวาจนได้รับการผ่าตัดนะครับอะนี่เรื่องประวัติของนายก๊อฟนะครับ
อย่างที่บอกนะคะว่าหลังจากที่ควบคุมตัวได้แล้วเนี่ยตำรวจแบ่งกำลังกันไปหลายที่เลย
ทั้งที่ไปดูที่โรงเรียนที่สิงห์บุรีไปดูจุดที่เขาทิ้งทองรวมถึงไปค้นที่บ้านที่ลบบุรีด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็ประจำอยู่หลายจุดเหมือนกันค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าแล้วก็บรรยากาศการค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
จากคุณภูริพัฒน์บุญนิน ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากที่จังหวัดลพบุรีค่ะ

คุณผู้ชมครับส่วนหนึ่งที่ผู้ต้องหาบอกกับชุดสืบสวนถึงสาเหตุที่ทำลงไปนะครับ
โดยผู้ต้องหาบอกว่าตัวเองนั้นรู้สึกเบื่อหน่ายและต้องการความท้าทายใหม่ในชีวิต
โดยภายหลังจากเกิดเหตุแล้วตัวของผู้ต้องหาไม่ได้หลบหนีไปไหนเลยนะครับ
ตลอดทั้งช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจชุดฮานุมานของกองบังคับการปราบราม
ควบคุมตัวนายประสิทธิชัยเขาแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพชัยจังหวัดสิงห์บุรี
ที่ก่อเหตุกัดยิงชิงทองในห้างโรบินสันลบบุรี
ไปค้นหาพยานหลักฐานต่างทั้งบ้านพักของพ่อและแม่ที่เมืองรบบุรี
เพื่อหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุจนสุดท้ายตำรวจพบนะคะว่าอาวุธปืนดังกล่าวเป็นของตัวพ่อขออภัยครับเป็นของพ่อของผู้ต้องหาเอง
แต่ตัวพ่อนั้นไม่ทราบว่าลูกชายเอาไปใช้ก่อเหตุยิงตอนไหน
จนกระทั่งมาพบจากข่าวและมีการให้ข้อมูลกับทางตำรวจว่าตลอดเวลาที่ดูข่าวออกไป
ตัวของพ่อเองก็แอบสงสัยในตัวของลูกว่าน่าจะไปก่อเหตุขึ้น
แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลส่วนนี้กับทางตำรวจก่อนหน้านี้นะครับ
เหนือจากนั้นตำรวจมีการนำตัวนายประสิทธิชัย
ไปดูจุดที่ทิ้งเสื้อผ้าถุงมือหรืออุปกรณ์การแต่งตัวต่าง

ซึ่งตอนนี้ตำรวจสามารถตรวจยึดได้ทั้งหมดแล้ว
โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุ
สุดท้ายแล้วไม่ได้มีการเอาไปยนทิ้งน้ำที่ไหนนะครับ
แต่กลับกลายเป็นว่าคนร้ายได้ยืมรถมาจากพ่อของภรรยาตัวเอง
และนำไปคืนไว้หลังก่อเหตุ
และตำรวจสามารถยึดคืนมาได้เช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมครับย้อนหลังกลับไปเมื่อช่วงเช้าชุดปฏิบัติการพิเศษคือชุดฮานุมานของกองบังคับการปราบปรามจำนวนสิบห้านาย
ขับออกมาตำรวจจึงสะกดรอยติดตามจนรู้แน่ชัดแล้วนะครับว่าในรถคือนายประสิทธิชัย
เมื่อขับไปถึงพื้นที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรีชุด ชุดหนุมานของกองปราบปรามจึงบุกเข้าจับกุมทันที
โดยเจ้าตัวนั้นยังรู้สึกตกใจและไม่ได้หลบหนีนะครับซึ่งจากการตรวจค้นในรถไม่พบปืนที่ใช้ก่อเหตุ
แต่พบกระสุนปืนขนาด เก้า มม ขณะเดียวกับที่ใช้ก่อเหตุอยู่ภายในรถจำนวนหลายนัดจึงยึดไว้เป็นหลักฐาน
ท้าทายใหม่ให้กับชีวิตจึงได้ก่อเหตุลงไป
แต่ตำรวจนั้นไม่ได้ปักใจเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
คาดว่าคนร้ายน่าจะมีมูลเหตุจูงใจเรื่องชู้สาวมาเกี่ยวข้องด้วย
โดยภายหลังจากการสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้ว
ตำรวจควบคุมนายประสิทธิชัยไปที่กองบังคับการปราบปรามที่กรุงเทพทันที
เพื่อที่จะรอการแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันพรุ่งนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่นายประสิทธิชัยบอกกับชุดสืบสวน
ว่าตัวเขานั้นจะพาเขาไปที่ไหนก็ได้เขายอมไปทั้งหมด
แต่เขาไม่ขอไปที่โรงเรียนวัดโพชัยจังหวัดสิงห์บุรี
จากตัวเองนั้นรู้สึกอับอายกับเรื่องที่ทำลงไป
ไม่กล้าไปสู้หน้ากับครูหรือนักเรียนในโรงเรียนดังกล่าวนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับข้อมูลที่นายประสิทธิชัยบอกกับทางตำรวจนั้น
ชุดสืบสวนไม่ได้ปักใจเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
และในวันพรุ่งนี้จะมีการใช้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานีตำรวจท่องเที่ยวรบบุรีครับ

นี่ก็ตามตั้งแต่ตอนที่เกิดคดีตั้งแต่ประมาณช่วงเก้าสิบสิบเอ็ดมกราคม
ก็บินลงไปแล้วก็ขับรถไปที่ลบบุรีแล้วก็ตามอยู่ตลอดเลย
ถือว่าความคืบหน้านี้ชัดเจนเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าตำรวจสามารถที่จะยึดหลักฐานที่สำคัญที่คนร้ายใช้
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอุปกรณ์กระเป๋ารองเท้าอะไรต่างนานา

สุดท้ายจักรยานยนต์เป็นของพ่อตา
ยืมเขามาขี่ในการก่อเหตุไม่เอาไปทิ้งน้ำที่ไหนนะครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งเรื่องของที่คุณภูริพัฒน์รายงานบอกว่า
ตำรวจไม่เชื่อคำให้การของนายกอล์ฟทั้งหมด
โดยเฉพาะเรื่องของมูลเหตุจูงใจ
ว่านายกอล์ฟก็บอกว่าอยากจะมีเรื่องท้าทายในชีวิต
แต่ที่คุณภูริพัฒน์บอกว่าตำรวจเชื่อว่ามีเรื่องชู้สาวด้วย
คือเรื่องนี้มันมีกระแส ออกมาก่อนหน้านั้นเป็นเหมือนไลน์หลุดซึ่งไม่รู้ว่าเป็นไลน์ที่ ใครคุยกันนะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายประสิทธิประสิทธิชัยเนี่ย มีความสัมพันธ์อะไรครับครับ อ่าฮะ ครับ
เหยื่อบางรายหรือเปล่าพูดออกมาประมาณนี้นะคะซึ่งก็ยังไม่ได้มีการยืนยันอะไร

ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องว่าเรื่องยาเสพติดบ้างล่ะ

จะเรื่องของการใช้เงินไปกับการแต่งงานบ้างล่ะ

ครับแล้วก็ในโลกออนไลน์เขามีการแชร์ข้อมูล
ว่านายกอล์ฟผู้ต้องหาเคยคบหากับนางสาวธิดารัฐ
หรือว่ากวางทองทิพย์ พนักงานร้านทองที่ถูกยิงเสียชีวิตไปสี่นัด
เรื่องนี้เองนะมันมีความคืบหน้าตรงที่คุณพ่อของคุณกวางเนี่ย
เขาออกมาให้สัมภาษณ์เบื้องต้นคุณพ่อบอก
ดีใจมากที่จับตัวคนร้ายได้
แต่เรื่องกรณีที่มีข่าวลือออกว่า
นายกอล์ฟผู้ต้องหาเคยคบหาดูใจกับลูกสาวของผมนั้น
ผมยืนยันได้เลยว่าลูกสาวไม่เคยคบหากับไอ้ผู้ชายคนนี้
และทางครอบครัวก็ไม่เคยเห็นหน้า
และไม่เคยรู้จักกับผู้ชายคนนี้มาก่อน
ยืนยันว่าการก่อเหตุครั้งนี้
ตัดปัญหาเรื่องชู้สาวออกไปได้เลย
นี่ผู้เป็นพ่อของนางสาวกวางออกมายืนยัน
ไม่เคยเห็นหน้าช่วยหยุดกระแสข่าว
ลือนี้ที่ว่าลูกสาวเขาเคยมีความสัมพันธ์คบหาดูใจอะไรกัน

ใช่นะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนกรณีที่นายกอล์ฟผู้ต้องหาเนี่ย
เขามีภรรยาแล้วแล้วภรรยาเขาก็เป็นครูนะครับ
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็อยากจะไปสอบถามนะครับ
ว่าทั้งการคบหาดูใจกับภรรยาของเขาเป็นอย่างไรบ้าง
รวมถึงเรื่องการทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์
เป็นถึงระดับพอของผู้ต้องหา

ที่เดินทางมาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่
คือชาวบ้านบางส่วนตกใจและไม่คิดว่าผอของโรงเรียนที่สิงห์บุรีเนี่ย
ซึ่งพวกเขาเองก็มีความสนิทสนมกันคือไม่ได้สนิทสนมกันมากมาย
แต่ถ้าเจอตามงานหรือว่าการทำงานร่วมกันก็ถือว่ามีความสนิทสนมตรงนี้เรื่องของงาน
ไม่เชื่อว่านายกอล์ฟจะเป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่าคน
ได้ถึงสามศพอย่างที่เป็นข่าว
แล้วก็มีเหตุผลออกมาบอกว่าหลังวันพระสบดีที่เก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับ
พอคนนี้นายกอล์ฟยังมาร่วมกิจกรรมงานวันเด็กที่โรงเรียนจัดอยู่เลย
ทำตัวปกติมาก
ก็เลยไม่คิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นคนที่เพิ่งจะไปก่อเหตุฆ่าคนตายมาจริงเนี่ย
จะทำตัวปกติได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ถ้าผอคนนี้เป็นผู้ต้องหาที่ทำผิดจริงถึงขนาดฆ่าคนตายได้แบบนี้
ก็ขอให้ลงโทษตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
เพราะว่าถือว่ามีพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมมากนะครับ ใจมากอะ น้ำตาไหลเลยแหละ ไอ้นี่ก็ร้องไห้ คือไม่คิดไม่เคยคิด ไม่คิดเลยแหละมันช่วงว่าไม่เคยไม่คิดเลยแหละ เพิ่งจะรู้ปุ๊บ พอเขาพูดพูดกันบอกมึงก็พูดกันตรง ก็กูเพิ่งคุยเมื่อวานเนี่ยเขามาหากูที่บ้านเนี่ย มาหาที่บ้านให้มาติดไอ้บูธประตูตรงอันไหนไม่รู้นะแต่แต่พี่ไม่ได้มา
แฟนมาพูดดีพูดดีทุกอย่าง

ว่าพอจะเป็นคนแบบนั้นหนูไม่เชื่อหรอก
ว่าหนูเห็นพอมาอยู่นี่ก็

หนูไม่เชื่อแล้วพอพอบอกเขาไปสิว่าบอกเออทำหรือไม่ทำอะ

ก็ ใช่ เลือดเย็นจัง
ส่วนเรื่องของชีวิตคู่ของนายกอล์ฟกับภรรยา
ก็มีเพื่อนภรรยาก็เปิดเผยออกมา

มีแค่ปัญหาเล็กน้อยเท่านั้นที่ทะเลาะกันนะครับ

ชีวิตคู่ก็ไม่หรูหราอะไรมากนักนะครับ
เขาก็ยังเห็นรักกันดี

ทีนี้อย่างที่บอกว่าจากคำให้การของนายประสิทธิชัย
เขาบอกว่าทองที่เขาปล้นมาได้

พอตำรวจได้ข้อมูลชุดนี้มาปุ๊บก็แบ่งทีมเลยนะคะ
เขาบอกว่าไปทิ้งใกล้กับวัดสังคราชาวาส

แล้วก็กำลังงมหาหลักฐานเพิ่มเติม
ซึ่งเราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ตรงจุดนี้ด้วยมีรายงานเข้ามาติดตามพร้อมกันเลยค่ะ

จนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลากว่าสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจน้ำ
ได้ช่วยกันระดมกำลังเพื่อ
งมหาทองคำรูปภัณฑ์รวมถึงกระบอกเก็บเสียงปืน
ทางผู้ต้องหานั้นได้ให้การสารภาพว่า
หลังจากก่อเหตุนะครับได้นำทั้งสองอย่างนะครับ
มาทิ้งไว้ที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพญา
ช่วงสะพานบางรจันทร์จุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่ตรงนี้นะครับ

บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับนี่เป็นบรรยากาศสดที่
ช่วงสะพานบางรจันทร์ชุมชนวัดสังขราชาวาส
บนบางพุษาอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีเจ้าหน้าที่
กองบังคับการตำรวจน้ำกว่าสิบนาย

เพื่อค้นหาทองคำรูปภัณฑ์ที่มีน้ำหนักกว่ายี่สิบแปดบาท

ตามคำให้การของนายประสิทธิชัยเขาแก้ว
ผู้ต้องหาที่ได้ให้การสารภาพว่าหลังจากที่ได้ก่อเหตุชิงทรัพย
แล้วก็ได้ขับรถจักรยานยนต์มาที่บริเวณสะพานแห่งนี้
จากนั้นได้ ทิ้งทองคำแล้วก็กระบอกเก็บเสียงปืนนะครับ

ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงช่วยกันค้นหาบริเวณ ที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาไม่เพียงพอแค่นั้นนะครับ
ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจบางนายนะครับได้ทำการเดินเท้าขึ้นมาจุดบริเวณที่เป็น ป่าทางขึ้นของแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้นะครับได้
ได้ทำการเดินลุยเข้าไปนะครับเพื่อตรวจสอบดูว่าตรงจุดนี้นะครับ
มี ทองคำรูปภัณฑ์รวมถึงกระบอกเก็บเสียงปืนทิ้งอยู่
หรือเปล่านะครับและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้ลงไปงมหาทองคำรูปภัณ
แล้วก็กระบอกเก็บเสียงปืน อ่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ข้อมูลกับผมมาว่า
อุปสรรคที่สำคัญนะครับในการค้นหาในครั้งนี้นะครับ
นั่นก็คือว่า ทางผู้ต้องหานะครับได้นำสิ่งของทั้งสองอย่างนะครับ
ทิ้งไว้นานกว่าสิบวันแล้วนะครับไม่รู้ว่ากระแสน้ำที่ค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวนะครับ
จะพัดพาสิ่งของเหล่านั้นไปไกลขนาดไหนนะครับรวมถึงกระแสน้ำที่ลึกกว่าประมาณสี่เมตรนะครับ
ซึ่งเป็นอุปสรรคในการค้นหาที่เจ้าหน้าที่นั้นค่อนข้างที่จะ อ่า
ปฏิบัติการได้ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ก็ยังคงมีประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับได้เข้ามา
เพื่อดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับรวมถึง
ทั้งสองคนนี้ก็ได้เข้ามาดูตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะครับ
ผมจะลองไปคุยกับทั้งสองท่านดูนะครับครับอ่า
ตลอดที่ช่วงเช้าที่เราเข้ามาดูบริเวณนี้นะครับมา
เราเข้ามาดูอะไรครับ ก็มาดูตำรวจทำงานนะคะมาดู
มาสำรวจดีได้ข่าวจากโทรทัศน์ คนก็เลยมาดู
มาตามข่าวอะจ้ะเห็นว่าตัวคุณป้าเองมีบ้าน
อยู่ติดกับสะพานแห่งนี้ด้วยนะครับอ่าในวันเกิดเหตุนะครับ
เราได้เห็นมีผู้ชายหรือมีบุคคลต้องสงสัยขับรถจักรยานยนต์แล้วเอาของมาทิ้งไว้บริเวณแห่งนี้ไหมครับ
ไม่เห็นนะจ๊ะเพราะทั้งคืนจะมันก็จะมีรถวิ่งวุ่นวายเหมือนกัน
เพราะฝั่งนู้นจะเป็นช่วงตลาดโต้รุ่งเป็นโรงพยาบาลสถานที่ราชการ
แต่พื้นที่นี้สว่างแต่ไม่เห็น
สอบถามนิดนึงครับ แม่น้ำแห่งนี้นะครับจากที่เราอยู่มานานนะครับ

เพราะช่วงนี้เป็นช่วงน้ำตื้นน้ำลงก็จะไม่ลึกเท่าไหร่
ส่วนกระแสน้ำนะครับค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวไหมครับ
เพราะว่าจากที่ผมสังเกตดูแล้วมันข้างบนมันค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ
ไหลไม่แรงจ้ะไหลแค่เพราะน้ำมันตื้นน้ำจะไหลไม่แรง
แต่ข้างล่างมันจะเป็นพื้นทรายจ้ะพ่อก็หาปลาประจำอยู่ น้ำไม่ลึก
ในฐานะที่เราเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณแห่งนี้นะครับรู้สึกตกใจไหมฮะ
หลังจากที่ผู้ต้องหาครับได้นำทองคำแล้วก็อ่า
กระบอกปืนเก็บเสียงมาทิ้งไว้ตรงนี้ครับก็ก็ตกใจอยู่ไม่คิดว่า
ไม่คิดว่าจะเป็นเขตบ้านเราเนี่ยไม่คิดว่าจะเป็นเขตสิงห์บุรี
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นเสียงของชาวบ้านในพื้นที่ที่มาติดตาม
เฝ้าดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กองคับการตำรวจน้ำที่ได้ลงไปปฏิบัติหน้าที่
ตั้งแต่เวลาช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับ

ที่ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างที่ผมได้รายงานไปนะครับ
และถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรแล้ว
ผมจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นี่ครับ
รายงานสดจากสะพานบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีครับ
ขอบคุณนะครับก็ถือว่าเป็นการค้นหาหลักฐาน
ที่จะเอามามัดตัวของผู้ต้องหาบรายนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ
ก็พรุ่งนี้คงจะรู้นะว่าพบตรจะแถลงอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นมูลเหตุจูงใจที่แท้จริงในการก่อเหตุ
การวางแผนและก็พฤติการในการก่อเหตุทั้งหมด
เส้นทางการหลบหนีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
หลักฐานอื่นที่ต้องตรวจยึดเช่นทองเช่นปืน
หรือกระสุนที่ยึดได้ในรถบีเอ็มของนายกอล์ฟนะครับ
กระสุนเก้ามมรวมถึงการแจ้งข้อหาต่อผู้ต้องหารายนี้นะฮะ
แต่ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานเรื่อยนะครับ